เมื่อวานนี้น้าแอดคาราบาลไปเล่นคอนเสิร์ตในงานบวชที่
จังหวัดกาญจนบุรีครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันมีภาพที่แฟนเพลง
ไม่สบายใจ คนสองคนต้องมาหิ้วปีกน้าแอดจากหน้าเวที
กลับลงไปหลังเวทีเลยครับเพราะว่าอาหารเป็นพิษฮะ
คาราบาลร้องบัวลอยได้ไม่กี่คำคุณผู้ชมฮะ
จังหวัดกาญจนบุรีสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กลับไปหลังเวทีโอ้โหคนดูตกอกตกใจครับหลายคนพยายามมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เดินหน้าซีดมาบอกว่าอาหารเป็นพิษก็แจ้งคนดูว่าน้าแอดป่วยนะแสดงต่อ
ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวให้คนอื่นร้องแทนก็ให้มือกลองมาร้อง
แต่มือกลองก็ไม่ค่อยได้ร้องจำเนื้อไม่ค่อยได้นะครับ
แอร์ก็ฝืนออกมานะครับกระทั่งถึงเพลงบัวลอยนะครับ
ก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปไม่ไหวจริงต้องพยุงลงเวที
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปน้าแอดก็อัดคลิปชี้แจงครับ
บอกว่าโอ้โหอาหารเป็นพิษจริงๆกินอะไรไปล่ะครับน้าแอดครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว สวัสดีครับพี่น้องชาวสว่างแดนดินเมื่อคืนนี้ผมอาหารเป็นพิษนะครับ
มันมีแตงกวาดองโอ้โหแทบตาย แต่คืนนี้หายแล้วนะครับ พบกันแน่นอนครับ พี่น้อง นี่ครับกลับมานะครับสดชื่นเหมือนเดิมแล้ว
และล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาแอดคาราบาลขึ้นร้องเพลงนะครับ
บนเวทีบ้านดงสวรรค์อำเภอสว่าง

นายแอดขึ้นร้องเพลงนะครับตั้งแต่สามทุ่มยันเที่ยงคืน
คุณผู้ชมลองคิดดูนะฮะไม่มีทีท่าของคนป่วยแล้ว
โอ้โหแฟนเพลงกว่า หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับ
สนุกสนานไปกับเสียงเพลงของน้าแอดคาราบาลแล้วครับ